สูงยาวเข่าดีไม่มีใครเกินสำหรับสาวออร์แกนนั่นเองค่ะ
เจอเวทีไหนเจอบ่อยมากเลยนะสำหรับวงการแฟชั่น
แล้วพักหลังมาจะบอกว่าเจอแต่เวทีที่แบบว่าเป็นงานเดินแบบที่
ผ้าทงผ้าไทยผ้าไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
หลายคนแซวว่าก็ด้วยความว่าเป็นนางแบบรุ่นใหญ่อะเนาะ

คุณออร์แกนเขาบอกอย่างนี้ที่ได้เดินแต่แบบแบบผ้ามงผ้าไหมเนี่ย
ก็ตามวัยเขาว่าอย่างนี้อันไหนที่ดูดีดูเหมาะสมเขาก็เลือกอันนั้นนะคะ
ส่วนเรื่องที่เล่นละครกันกับบีน้ำทิพย์แล้วก็ฟิล์มธนพัฒน์นะคะ
แล้วอยู่ในกองเนี่ยสองคนนี้เขาเรียกกันว่าแฟนทั้งวันทั้งคืนเลย
จริงหรือเปล่าไปฟังพี่ออร์แกนเมาส์หน่อยค่ะ
เราก็อายุเยอะมากขึ้นนะรับแต่งงานผ้าใหม่
ยิ่งช่วงนี้ก็จะมีงานผ้าใหม่เยอะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
คือจริงแล้วผ้าใหม่ตอนนี้โฆษณาเลยละกันว่าผ้าใหม่คือ
จริงเราไม่ได้หมายความว่าอายุเยอะจะต้องใส่นะ

คือเราโตแล้วเราก็ต้องเลือกรับงาน
งานบางทีงานแบบเป็นเด็กมากเราก็ไม่ไหวไหมอะไรอย่างนี้

อันนี้ความคิดเห็นเราเนาะคนหลายคนเชียร์คุณบีคุณฟิล์ม
เชียร์ใช่ไหม เราก็ก็น่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารัก
แบบอยู่ที่กองเขาเห็นชอบเรียกแฟนๆกันอะไรอย่างเงี้ย ผ้าไหมผ้าไทยใครใส่ก็สวยทั้งนั้นนะคะแล้วช่วงนี้สมัยนี้เขากำลังฮิตเป็นกระแสนิยมใครใส่เนี่ยบอกเลยว่า